คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ประกาศลั่นถึงลูกสาวหญิงรัฐา
อย่ามาห้ามให้แม่หยุดจับสากจับครกนะ

คนแก่มันต้องทำงานสมองมันถึงลั่น
เหมือนแจ๊กกะลีนเนี่ยคำนวณตลอดเวลาเลขอะไร

เต้นทีแล้วเคลื่อนเลย

ก็เล่นตลกมาจะทั้งเลี้ยงมันก็ได้เงินของจากประชาชนนี่แหละ

ฉันน่ะฉันน่ะเล่นเล่นไม่ได้เล่นตลกแล้ว

มันก็เงินของแฟนฉันทั้งนั้น

ถ้านางจะให้ฉันเลิกตำส้มตำนาย
นางต้องมีหลานให้กับฉัน นางต้องมีหลานให้กับฉัน สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยจ้า บอกเลยนะคะแม่น้อยเนี่ยท่าทางแกไม่ได้
นาน และแกก็คงคิดถึงนะคะ ก็เลยลีลากันออกสัมภาษณ์ให้ได้เขียนข่าวกันเลย โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเฮลั่นกันเลยสิคะกับจังหวะนี้นะแม่น้อยเนี่ยฟ้องค่ะว่าพี่หญิงเนี่ยขอให้เลิกขายส้มตำเพราะว่าเป็นห่วง เวอร์มาก
ทำงานหนักหกสิบแปดปีแล้วแม่นะ แต่แม่น้อยไม่ยอมเลยค่ะ แต่แม่แข็งแรงนะ
ขอเคลียร์ชัดแม่ยุทธ์บ่ได้

ถึงหยุดนะ เออ สักกี่คนดีแม่

จ๊ะ บ่ได้โมเดอร์และทุกวันนี้การจริง
ส้มตำคือความสุขค่ะได้พบเจอผู้คนมันไม่เหงา
ฉะนั้นอย่าห้ามแม่เลยนะลูก
เพราะว่าลูกเขยเนี่ยยังสนับสนุนเลย

ว้าว ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ้า

แม่ครับจะทำอะไรแม่ทำตามใจที่แม่ชอบเลย

ฉันจะไม่รักลูกเขยฉันได้ยังไง

ถ้ามีหลานจริงๆแม่ไม่คิดถึงแฟนๆที่แบบกินร้านส้มตำแม่ แม่ต้องไปเลี้ยงหลาน
อาจจะรักหลานมากกว่า

ไปนั่งภาษาอังกฤษมันคุยกันรู้

ไหม
ด้วย

เมื่อกี้แบบอารมณ์มาเต็มเลยพอหญิงรัฐามาเป็นไงพี่แจ๊ค

งั้นนั่งกันสองคนพูดภาษาอังกฤษฉันเข้าใจไหมล่ะ

โอ้โห แม่น้อยก็อยู่เป็นนะแม่นะ
คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นพี่หญิงแล้วใช่ไหมมาที่พี่หญิงกับพี่ตุลกันบ้างค่ะ
เปิดธุรกิจสตูดิโอคลองสามตอนนี้เฟสแรกลงทุนยังไม่ถึงหนึ่งร้อยล้าน
แต่หากขยายอีกก็คงต้องเพิ่มทุนมากขึ้น
รวมถึงเรื่องสวยปังพี่หญิงเนี่ยจะขึ้นเขียงแก้จมูกใหม่เลย
เพราะว่าปลายเนี่ยมันเริ่มใสบางทีมันมีแบบแดงถ้าใครทำจมูกอันนี้จะเข้าใจดีนะ
ปลายมันทะลุใช่เนื้อมันบางแล้ว
เวลามันผ่านไปนะคุณผู้ชมนะเออขำค่ะหมอดูทักจะมีผ่าตัดใหญ่เหมือนกัน
ก็เลยแก้เคล็ดซะเลยค่ะด้วยการผ่าตัดเล็กแทน
ลุ้นให้หายทันขึ้นคอนเสิร์ตกันยายนนี้นะคะไปฟังเสียงจ้า
ก็ไม่เคยบอกนะเวลาฟัดก็ไม่เคยบอก